เดี๋ยวพาไปดูกันต่อจังหวัดพยาวอีกแล้ว
เหล่านักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาก็แอบส่องเธออยู่นะจ๊ะ

แต่ถูที่ไหนยังไงเนี่ยไปดูกันหน่อยค่ะ
มากโอ้โห มันเริ่มเทิม
นี่คือท่อนตะเคียนทองนะคะที่เรากำลังพูดถึง
คือท่อนตะเคียนทองอายุหลายร้อยปีเลย
จมอยู่ใต้อ่างเก็บน้ำป่าซาง
ลำต้นยาวสิบหกเมตร
กว้าง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรเลยคุณ

มาเป็นเมตรจริงขุดพบเมื่อเดือน
ประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
ก็ปีที่ปีก่อนนู้นสองปีที่แล้ว
หลังจากนั้นก็ได้เคลื่อนไปเก็บไว้ที่วัดศรีเมืองมูลบ้านค่า
ตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้
เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้กันนะคะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้
ก็ยังคงมีผู้คนเนี่ยแหละค่ะเดินทางมาขอโชคที่นี่กันอย่างสม่ำเสมอ
สำหรับท่อนตะเคียนทองโบราณต้นใหญ่ต้นนี้
ทางวัดเอามาไว้บนแท่นเหล็กภายในวัด
และรักษาไว้เป็นอย่างดีแบบนี้เลย
ด้านนายสมคิดสมศรีชาวบ้านที่มาขอโชคขอลาบเนี่ย

หลังจากที่นำต้นตะเคียนมาไว้ที่วัด

ต้นตะเคียนต้นนี้เนี่ยนะมีอายุกว่าสามร้อยปี
และมีชื่อด้วยมีชื่อว่าเจ้าแสงเคียน
ประทับอยู่ในต้นตะเคียนต้นนี้นี่แหละ
พร้อมกับขอบคุณนะคะครูบาบุญช่วย
และทุกคนที่ได้นำเอาต้นตะเคียนต้นนี้ขึ้นมาจากน้ำ
และจะอยู่กับต้นตะเคียนต้นนี้โดยถือศีลแปดกับวัดแห่งนี้

พร้อมทั้งจะทำให้วัดศรีเมืองมูลเจริญรุ่งเรืองต่อไปด้วย
และโดยเฉพาะก่อนวันออกสลากแบบนี้นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมชาวบ้านทั้งในแล้วก็ต่างอำเภอตลอด
จังหวัดอื่นเขาก็ทำแบบนี้นี่นี่ห้า
ตัวเลขห้าเหรอ?
ห้านิ้วเนี่ยถูวนไปตรงต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้นะคะ
ก็ถูวนไปยังไม่หมดนี่คนนี้ก็ห้า
ห้า ห้านิ้วดิ คนนี้บอกสี่ ใช่ห้านิ้วเปื้อนแป้งไปหมด สี่
สี่นิ้วเปื้อนแป้ง สี่นิ้วนิ้วก้อยยกไว้เดี๋ยวเสี่ยงตาม
คนนี้บอกหนึ่งหนึ่งนิ้วถูก็ได้ได้เหมือนกันนะคะ
ก็แล้วแต่เป็นวิธีการการรูปแป้งของแต่ละคน
บางคนเขาก็เห็นสามตัวบ้างสองตัวบ้างหกตัวบ้างอะไรก็แล้วแต่
พอแล้วน้องใบตองครับกศธชจะมาแล้วครับ

เรายกมืออะไรไม่ได้เลยตอนนี้
นะคะก็เนี่ยค่ะห้านิ้วก็จะถูก
คนก็ถูสองนิ้ว คือแล้วแต่ถนัดเนอะ
แล้วแต่มันเป็นวิธีการแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้แป้ง
นี่แหละค่ะเพื่อไม่ให้มันเสี้ยนตามเพื่อไม่ให้มันลื่น
จริงเขาจะทำให้มันเห็นเป็นเลขลางอะไรแบบนี้
จริงมันก็เป็นความเชื่อเป็นวิธีการที่ชาวบ้าน
เขาทำมาตั้งแต่ในสมัยก่อนแล้ว
เราก็นำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ดูกัน

วิจารณญาณในการรับชม

ดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันไกลไงคุณจอ
โอ้เอ้ยไม่ต้องไปดูแล้วเมื่อกี้เพิ่ง
เห็นว่าวิธีการเวลาที่เขาเอาแป้งไป
บางทีถ้าดิฉันไปเจอดิฉันจะได้ทำตามถูก
ไม่จริงคุณเจอทีไรคุณโอ้โหไปพร้อมกับกระดาษปากกา

มารอลุ้นกันนะคะในงวดวันที่สองมีนาคมนี้ค่ะ